เสียงแองจี้หล่อนนับหน้าตบมาก อุ้ย สามสองหนึ่ง โอเคเอามา
พิชยะเขาทำไม ก๊อฟพิชยะ พี่หนุ่มก็จะพร้อมทำการแสดงเลย อยากรู้
เขาเลิกกับขวัญหรือยังเธอ ไม่รู้ถึงไม่รู้ผมอยาก หลังอย่างนี้เขาบอกว่า
หลังจากที่มีข่าวออกมาแบบร้อนว่าสาเหตุที่ทำให้ความรักของคุณขวัญอุสามณี
แล้วก็ก๊อฟพิชยะต้องถึงคราวล่มนั้นเป็นเพราะว่ามีนางเอกดาวรุ่งเข้ามาเป็นมือที่สาม
จนทำเอาหลายคนสงสัยว่าใครเนาะช่างกล้าทำให้ก๊อฟกับขวัญเขาเป็นแบบนี้ได้
ล่าสุดเมื่อวานนี้ค่ะคุณกอล์ฟก็ไม่รอช้าออกมาโพสต์โต้กระแสกับทันควันนะคะ
ว่าทั้งปีเนี่ยเขาเล่นหนังอยู่กับแค่สองนางเอกเท่านั้นเองก็มีปูปรายาแล้วก็สายป่านอภิญญา
ใครว่านางเอกดาวรุ่งที่เมาส์กัน โอ้ยทั้งปีเนี่ยเล่นกับแค่นางเอกสองคน
ป่านและปูประยาใครแว่น้องนางเอกดาวรุ่งนี่รุ่งกันมาตั้งแต่สิบกว่าแล้วนะ
อะไรอะพี่ อะไรเขียนใคร ก็เขียนคำว่าใครไง
พี่ก็อยากรู้เอออันนี้อ่านให้จบก่อนนี่ไม่นี่ไงก็เขาบอกไม่รู้รู้ที่ไหนเล่า ไม่รู้ไหม
อันนี้นี่นี่รุ่งกันมาตั้งแต่อายุสิบกว่าแล้วนะ สงสัย เขา ใครสายป่านน่ะเหรอ
คือสายป่านกับปูเนี่ยจริงเขาอยู่ในวงการเขารุ่งกันมานานแล้ว
ดังนั้น ไม่รู้ จริงเหรอ บางคนก็บอกว่าเลิกยังไม่เลิกนะ
ไม่รู้เนี่ยเขาบอกนี่รุ่งกันมาตั้งแต่อายุสิบกว่าแล้วนะ
สงสัยไปสปากับตู้ไฟฟ้าในกองละครมามั้งแล้วก็ฮ่าฮ่าฮ่า
เอาโฟมไปล้างหน้าด้วยนะควรให้ข่าวเช็คข่าวหน่อยนะครับ
รูปนี้ให้กำลังใจน้องด้วยงานนี้ก็ งานนี้มดดำ
รู้ดำรู้แดงกันไปเลยว่าใครเข้ามาเป็นมือที่สามแน่นอน
คุณรู้เหรอ ไม่รู้ เรื่องตัวเองยังไม่รู้เลย
คือเขาก็ยังไม่ได้บอกว่าเลิกใช่ไหมอะ เรื่องตัวเองไม่รู้แต่หนูรู้นะ
อะไรเรื่องมาที่ขุนชานนท์คุณ
เขาบอกว่าตอนนี้ได้ยายแก้มบุ๋มเป็นแฟนว่ะ ค่ะ
ไปเล่นละครด้วยกัน แก้มบุ๋มมันโสดได้อยู่กี่ปีอะ
อืม พักนึงมั้ง แป๊บเดียวเหรอ
แหมเขามีการให้ของขวัญแล้วก็แก้มบุ๋มเอาของไว้หัวตรงหัวเตียงอย่างนี้เลยนะ

วาดรูปให้เลยแล้วก็เอาไปไว้บนหัวเตียงของแก้มบุ๋มเลย

หมายความว่าเราไม่ควรจะมาพูดเรื่องของเขาหรือเปล่า

ค่อยเดินเข้ามากลับมาฉันรำคาญเธอมากเลยเธอรู้ป่ะ
คือล่าสุดเนี่ยขุนชานนท์ก็ได้ออกมาเปิดเผยความสัมพันธ์ดังกล่าวแล้ว

เราได้ไปเจอกันในซีรีส์ของคลับไฟเดย์

เขาเป็นคนที่น่ารักยิ้มน่ารักพอถ่ายซีรีส์ก็จีบเลยตอนแรก
พอรู้ว่าเขาไม่มีแฟนก็เดินหน้าจีบเลยว่ะ
เขาเองก็จีบยากอยู่

แล้วน้องบอกว่าใครน้องชายพูดอะไรรู้ป่ะถ้าทำให้พี่ชายผมเนี่ยถ้าสมมติพี่สาวผมผมเจ็บใจเมื่อไหร่
ทั้งพ่อทั้งน้องชายเนี่ยบุกแน่ เออเคยมีคนไปพูดถึงแก้มบุ๋มในแง่ไม่ดีถาม
มาเท่าไหร่เขาตามไปตบ เขาตามไปตบเลยนะเธอเป็นดาราด้วยนะ พ่อกับพ่อกับน้องเขาตามไปตบถึงกองเลย เอ้ยกองเธออยู่ด้วยหรือเปล่าวะรู้ใช่ไหม พ่อกับน้องตีไงเธอ เออเขาแบบว่าบ้านนี้เขาสามัค ไม่รู้ เหรอ เอ

ที่แบบดาราไปที่หนูมาไม่ทัน

ไม่ใช่ดาราเป็นพิธีกร เป็นพิธีกรคน
ไปพูดแบบว่าเหมือนประมาณพูดทีเล่นทีจริงกับเขาเนาะ

เท่าไหร่พ่อตบเลยนะจ๊ะ
น้องชายก็บล็อก เหมือน ราคาเหมือนถามแก้ม

ก็อย่างที่เขาบอกว่าเนี่ยก็ไปคุยกันหลาย

แต่เราก็ตีซีด้วยกันไปวัดกับพ่อเขา

ส่วนครอบครัวเขาจะไฟเขียวหรือเปล่าต้องถามเขาเอง

แต่ตอนนี้เรียกว่าคุยกันอย่างเดียวดีกว่าอย่าติดภาพ

ส่วนมีข่าวว่าขุนเป็นเกย์ล่ะ
อ๋อไม่เป็น ไม่เป็นใช่ไหมคะอันนี้อันนี้

แต่เขาบอกเหมือนกันว่าขุนเนี่ยเหมือนเกย์

เจอครั้งแรกเห็นแล้วก็เลยแบบว่าเออ

อะไรอย่างนี้ ไปถาม

คนอย่าอยู่ด้วยกันกันอีเวนต์หลดจบ พูดแม่นอยู่ดีก็เลิกกันไปแบบไม่มี ไม่มี
ฉันไม่เคยมีแฟนอีบ้า ไอ้หนวดนั้นใช่ไหมไอ้หนวดนั้น ไม่ไม่คนที่

ในที่สุดก็ยอมใจอ่อนนะฮะใช้สถานะแฟน
เป็นทางการสักทีนะฮะสำหรับความสัมพันธ์กุ๊กกิ๊กระหว่างนางเอก

ถามว่าตอนนี้สามารถเรียกแฟนได้เต็มปากหรือยังก็น่าจะได้นะคะ
แต่ว่าต้องดูฝั่งเขาก่อนเพราะไม่รู้ว่าเขาขอหรือยัง
คลิปเติมความหวานหลังจากนี้คือยังไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ
แต่ว่าช่วงวาเลนไทยนั้นก็เหมือนจะมีแพลนเพราะเขาขอคิวเอาไว้เขินด้วยนะ
อ่าแต่เขายังไม่ได้บอกนะว่าไปไหนเพราะเป็นความลับ
เรื่องข่าวดีเอาจริงเรื่องพวกนี้ต้องไปถามเขาดีกว่าลิต้าคงตอบไม่ได้

บอกเลย แต่งไหมเธอแต่งไหม
ไม่รู้ดิก็เขาบอกว่าต้องรอดูก่อนนะแต่ฝ่ายชาย
เขาพูดไม่ได้ พี่น่าจะสนิทกว่าไหม

ก็คุณมาริโอเมาเลอร์เนี่ยล่าสุดบินรัดฟ้า

กระทบไหล่ดารานายแบบชั้นนำทั่วโลก

ฤดูหนาว สองพันสิบแปด ถึง สองพันสิบเก้า
มีคนดังมากมายเลยฮะที่มาร่วม

คุณโบเมลาดาตอนนี้ก็น่าจะเรียกได้ว่า

คือเห็นน้องอยู่ห้าวันติดกันตอนนี้นะคะ
เพราะว่าละครสองเรื่องออกอากาศไล่เลี่ยกันนะ
หงเหนือมังกรแล้วก็คุณชายไก่โต้งด้วย
เรียกว่าทำเอาคนดูได้มองหน้าสาวสวยหวาน

แล้วก็ยังมีสกาวเดือนอีกนะคะ
กับพัชรมนตราที่กำลังถ่ายทำอยู่
ซึ่งช่องเองก็ป้อนละครให้อีกเรื่องนะคือ
มนต์การบันดาลรักคิวงานเยอะมากๆจริงๆอะนะคะ
เรียกว่าตอนนี้น่าจะเป็นขึ้นแท่นนะ
คนนี้ใครเหรอ มือขึ้นของ
ไงเธอ บิ๊กเอ็มไง

น้องปรานี เออน้องปราบิ๊กแอมมีแฟนแล้วนะเธอ
เขาก็ต้องมีแฟนผู้หญิงสิ น้องปลานินนี่เป็นใครอะ

อีแองจี้อีแว้งอีผีบ้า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

เลิกไปแล้วเหรอ เลิกไปแล้วตอนนั้นก็ทะเลาะ บิ๊กเอ็ม

จมูกไปทำมาใหม่แล้วลด คือหน้าเขาชัดคือรู้เลยว่าเล่นอะไรยังไง

ชินโชธพาไปทำจมูกมาใหม่เธอโอเคทำมาปุ๊บแล้วนาง

ก็เมื่อก่อนจมูกนางจะทะลุไงไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่นางจมูกเขาจะทะลุไงเธอ

มูไนท์เนี่ย อุหฤทัยเนี่ย คุณพูดเองเออเองหมดเมื่อกี้
อย่างที่เราเคยเล่าในรายการเทปนี้อยากให้คุณดูมาก
พี่อุ๊ใช่ไหมที่ถูกลอตเตอรี่ตลอดเวลาเลยอะ

ไม่ใช่พี่อู๋สิที่ลูกพูดคำแรกเนี่ยว่า

ผีผีผีผีผีนั่นน่ะ

แล้วบ้านนั้นคือนางก็ชอบสะสมของกงของเก่าของกงของเก่าอย่างนี้

ก็ไปซื้อพวกไปซื้อของเก่าก็ไปเจอภาพภาพหนึ่ง

แอปปุ๊บนะฮะ

ภาพนี้จะมีมูลค่ากว่า

โกะถูก หมายถึงว่าโดนใจให้เขาซื้อภาพนี้มา

คุณจะต้องไปดูทั้งหมดทั้งมวลในมูไนท์

ร้องเพลงเท่ห้าวเนี่ย
แต่วันนี้คุณอุ๊ยอมมาออกมูไนท์

โอเคเวลาหมดแล้ว คืนนี้ สี่ทุ่ม

แต่เรื่องบิ๊กเอ็มที่คุณต้องมาเคลียร์นะคุณพูดเรื่องคุณไม่รู้เรื่องไม่เข้าใจ ชั่วได้ไหมเธออย่าชั่ว
เธอกลับไปเลี้ยงลูกเด็กมายูป่ะ

ขอให้รวยนะคะทุกคน

ดีค่ะ หนุ่มชั่วนะ เรียกมดดำทำไม